ถ้าไปทำนาเนี่ยนะครับชาวนาต้องพาสัตว์อะไรออกไปด้วย
ควายสิ ใช่ที่ไหนอะอ้าว
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เออมาเป็นเพื่อน มาทำไม
จะได้ไม่เหงา ก็ในเมื่อเจ้านายใช้ควายเหล็กแล้ว
ผมก็ขอมาเป็นเพื่อน นายสมหมายศรีสวัสดิ์นะครับ ครับ
หรือผู้ใหญ่อุท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
มะลิเอาชื่อมะลินะแม่เอ้ยเรียกผมไม่ได้ขอโทษ
ตัวเมีย อายุสี่ปีนั่งเคียงข้างเป็นเพื่อนอยู่บนรถไถนา เอาตัวเมีย เธออ๋อหนู อย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ใหญ่อู๋ออกไปทำนาก็เลยถ่ายรูปถ่ายคลิปโพสต์ลงเฟซบุ๊คของท่านนั่นแหละ
นะครับเพราะว่าต้องการให้ทุกคนเห็นความน่ารักของเจ้ามะลินี่ฮะ
ผู้ใหญ่อุเล่าว่าเลี้ยงมะลิมาตั้งแต่เด็กเล็กนะ
ซึ่งมีคนเอาไปปล่อยไว้ที่ปลายนา คือไปเจอก็สงสารก็กลับเอามาเลี้ยงที่บ้าน
จนมันโตโตโตทุกครั้งที่ขึ้นรถไถนาออกเมื่อไหร่แล้วก็เจ้ามะลิกระโดดขึ้นจับ
หนูไปเป็นเพื่อนด้วยค่ะนี่นะฮะนั่งอยู่แบบนี้จนกว่าจะทำนาเสร็จนะ
ไม่ใช่ว่ามานั่งเอาใจแป๊บเดียวนะไม่ใช่แบบว่ามานั่งแป๊บเดียว
แล้วดอมก็จ่ายตังค์แล้วก็ลุกหนีไป อะไรนะอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่านั่งจนเสร็จงาน เอ้ยเอ้ยอะไรนะ อันนี้คือนั่งจนเสร็จงานเลย ครับ
ความประทับใจให้แก่ชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้พบเห็นมาโดยตลอดครับ
มะลิบอกหนักคันไถแต่ไม่หนักหัวใครนะ
มานั่งเป็นเพื่อนภาพน่ารักแบบนี้